โดยพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
พร้อมด้วยพลเอกสุทัศน์กาญจนานนกุล
ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้มีการติดตามการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ
ในเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นพื้นที่ลำดับที่สี่ที่ได้มีการจัดการประชุม
ซึ่งระหว่างในการลงพื้นที่ครั้งนี้
พลเอกสุรเชษฐ์ก็ได้กล่าวว่า
พื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลานี้
รัฐบาลได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะต้องได้รับการพัฒนาให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ
โดยการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ
มีส่วนสำคัญที่จะสร้างให้เกิดความสอดคล้อง
กับความต้องการของพื้นที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ควรดำเนินงานตามแผนงานทั้งหมด
นอกจากนี้จะต้องมุ่งมั่นอดทน
มุ่งเน้นภาคปฏิบัติให้เกิดคุณภาพและประสิทธิภาพ
ส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่
และความมั่นคงของประเทศที่ยั่งยืน
เพื่อที่จะร่วมกันในการนำเสนอในเรื่องแผนการจัดการศึกษา
ทุกระดับทุกภาคส่วนนะครับ
ในการที่จะมีการประสานสอดคล้องบูรณาการกัน
เพื่อที่ให้สอดคล้องกับศักยภาพ
กับโอกาสและก็ความสามารถของพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ
แล้วก็ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศ
ส่วนแผนงานของกระทรวงศึกษาธิการต่อจากนี้ไป
จะมีการเชิญศึกษาธิการจังหวัดทั้งสิบจังหวัด
เพื่อนำแผนงานและแผนการปฏิบัติทั้งหมดไปทบทวนแลกเปลี่ยนเรียนรู้
พัฒนาแผนให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
เพื่อก้าวสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ
เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดและยุทธศาสตร์ของรัฐบาล